เพราะว่าล่าสุดคนที่ตกเป็นเหยื่อคือพระค่ะ
พระนะคุณนัทพงศ์สั่งซื้อโทรศัพท์ออนไลน์
แต่สิ่งที่ได้เนี่ยก็คือสายชาร์จกับหูฟัง

พระเนี่ยบอกเลยนะคะเตือนญาติโยมค่ะ
ขึ้นเฟซบุ๊กเตือนเลยบอกว่าของถูกไม่มีอยู่จริง
เฟซบุ๊คของพระบุญค่ะก็มีเรื่องเล่านะคะ
ว่าท่านไปสั่งซื้อมือถือแล้วได้ไม่ตรงปกนะคะครับ
ไปซื้อจากเพจออนไลน์ที่ดูน่าเชื่อถือ
แล้วเห็นว่าเออราคาถูกดีนะคะ
มีการโฆษณาชวนเชื่อบอกว่า

จะได้รับโทรศัพท์มือถือทุกกล่องแน่นอน

คือสั่งแล้วเลิกสินค้าตีกลับมั่งอะไรมั่ง

เขาก็บอกว่าขายถูกไงประชด

ลดประชดราคาอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป

พระบุญเกิดนะคะที่วัดโคสาท่าช้างก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าก็เห็นนะคะมีโทรศัพท์และอุปกรณ์ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
รวมส่งแล้ว สามร้อยห้าสิบแปด บาท
ถูกดีอยากจะเอามาให้หลานเรียนออนไลน์
เพราะเห็นว่าราคาถูกกว่าร้านทั่วไปอะค่ะเออ

ปรากฏว่าพอได้รับสินค้า

เปิดกล่องออกมารู้เลย

เพราะว่ามีแค่สายชาร์จโทรศัพท์
แล้วก็หูฟังเท่านั้นเองไม่มีโทรศัพท์
บอกว่าอยากเตือนภัยว่าของถูกไม่มีอยู่จริง

โดนกันมาแล้วหลายคนค่ะ
โฆษณาบอกว่าเขาโปรโมชั่นช่วงโปรโมชั่นของร้านโทรศัพท์ครับ แบบว่าคนคนสั่งไปแล้วเขาเขาเขาไม่รับคืนไงเขาตีกลับไงเขาก็เลยเปิดเปิดกล่องมาก็จะมีโทรศัพท์ครับ อยู่ข้างในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มันมันเสียความรู้สึกเนาะแบบว่าช่วงนี้มันก็โควิดด้วยครับเออเอาไว้ให้หลานเล่นส่งงานไลน์เฟซอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงพี่ก็บอกว่า
ไปหลงเชื่อครับมันไม่มีจริงครับ ทุกคนโดนมาเยอะเยอะเหมือนกันครับเปิดออกมาก็ไม่มีอะไรครับคนแถวบ้านก็โดนกันเยอะเหมือนกัน
ว่ามันทำไมถูกดีจังอย่างนี้ครับ
ไหนดูสิคะว่าเจออะไรกันยังไงนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราลองไปซื้อดูหน่อยนะคะ
คือเข้าไปดูแล้วเนี่ยเราพบว่ามีการใช้คำพูดที่ไม่ชัดเจนนะคะ
อย่างเช่นพอถามว่ามือถือเป็นแบบไหน
แล้วระบุว่าราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่าจัดส่งเพียง ห้าสิบ
รวม สามร้อยห้าสิบแปด เก็บเงินปลายทางได้
ค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามอีกมือถือรุ่นไหน
ทางร้านตอบบอกว่ามีสิทธิ์ลุ้นรับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่น
ทุกยี่ห้อตามคลิปโฆษณาหน้าเพจทุกกล่องค่ะ สนใจรับไหมคะ

ผู้สื่อข่าวถามอีกมีรูปไหมยังไม่เคยเห็นเลยรุ่นไหนเนี่ยโทรศัพท์
ทางร้านตอบไม่มีค่ะถ้าอยากได้แบบระบุรุ่นแนะนำให้ไปที่ร้านนะคะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสีเชิญค่ะ
ก็ตอบไม่ตรงคำถามอีกนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพจก็บล็อกไปเลย
เนี่ยค่ะคอมเมนต์ของเพจนี้เนี่ยถ้าไปดูก็จะพบว่ามีผู้เสียหายอีกเยอะเลยนะคะที่พูด
ธรรมนองว่าโดนหลอกไม่คุ้มให้ระวังค่ะ
เรื่องนี้นะคะทนายเดชาทนายคลายทุกข์

เราสามารถที่จะเรียกร้องได้ตามกฎหมายนะครับ
ไปฟังแนวทางจากทนายกันหน่อยค่ะ ผู้ขายผู้ประกอบธุรกิจโฆษณาไม่ชัดเจนเอาเปรียบผู้บริโภคก็จะ
มีความผิดเกี่ยวกับกฎหมายสินค้าและบริการมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และยังมีความผิดตามกฎหมายสคบอีกส่วนหนึ่งครับ ประการที่สองถ้ามีเจตนาฉ้อโกงตั้งแต่แรกนะครับในการ
โฆษณาขายสินค้าอันนั้นก็จะมีความผิดฐานช่อกงประชาชน
และพรบคอมพิวเตอร์อีกส่วนหนึ่งนะครับ
และกรณีส่งสินค้ามาแล้วปรากฏว่าไม่ตรงปก
เราก็ขอแกะดูนะครับแล้วก็ไม่รับสินค้าได้ถ้าไม่ตรงนะครับ
นะครับการแกะการอะไรต่างก็ต้องถ่ายคลิปไว้ต่อหน้าคนส่งด้วย
หรือถ้าไม่รับคืนก็ส่งกลับไปภายหลัง
และก็เรียกค่าเสียหายและขอเงินคืนครับ อืม ค่ะ อืมผมขอแชร์ประสบการณ์นิดเดียว คือไอ้ข้อความแรกๆอะนะ มันเป็นข้อความลักษณะตอบอัตโนมัติ นะฮะคือเป็นผมเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมทักไปแล้วมีตอบอัตโนมัติอย่างเดียวนะโดยที่ทักกี่ครั้งไม่มีแอดมินมาตอบเลยนะส่วนตัวผมนะผมไม่ซื้อร้านนี้เพราะผมคุยกับคนไม่ได้ นะฮะกลัวนะ อืม อืม อืม อืม อืมค่ะครับก็ลอง